เดี๋ยวคุณคิงพีรวัตรจะพาไปดูเรื่องของกระแสฮิตติดเทรนด์
ในโลกออนไลน์ตอนนี้โดยเฉพาะทวิตเตอร์
เขาชอบโพสต์แบบรับนวดนอกสถานที่
คือตกลงมันนวดหรือว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมแบบไหนอะไรยังไง
นวดอิสระนอกสถานที่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
นวดครับ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงเจอกันดีคะ น่าจะอีกสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมครับ โอ เคครับ สวัสดีครับ โอเค ค่ะ เวลาออกมานวดนอกสถานที่ออกมานวดอิสระแบบนี้ครับ
มีเรื่องเซ็กให้บริการกับลูกค้าด้วยไหมครับ?
คุณผู้ชมครับจากกระแสร้อนแรงที่หลายคนนั้นอาจจะเห็นผ่านตานะครับ
โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่มีการประกาศรับงาน
นวดนอกสถานที่นวดอิสระ นวดเสริมบริการพิเศษครับ
จนมีคำถามเกิดขึ้นครับว่าการนวดเหล่านั้นเนี่ยเป็นงานนวดอย่างแท้จริง
หรือเอาข้ออ้างการนวดบังหน้าและแฝงด้วยการขายบริการทางเพศ
โดยผมมีโอกาสได้พูดคุยกันกับหมอนวดอาชีพครับเป็นหมอนวดทั้งชายและหญิง
เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเองเนี่ยรับงานนวดโดยเฉพาะการไปนวดนอกสถานที่
การนวดอิสระครับและยืนยันย้ำชัดครับว่าเขานั้นเป็นหมอนวดอาชีพอย่างแท้จริง
ไม่มีการแฝงขายบริการอื่นเพิ่มเติมแต่อย่างใดครับ
รับนวดนอกสถานที่หมายถึงผู้ให้บริการไม่มีสถานที่ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
นวดฟรีแลนซ์ก็คือนวดอิสระเขาอาจจะ ทำนวดอย่างเดียวไม่ได้ประจำที่ไหน
หรือเขาอาจจะทำงานประจำแล้วว่างจากงานเขาก็มารับนวดเป็นรายได้เสริม
แล้วปกติอย่างคุณนี่คือ เวลาออกมานวดนอกสถานที่ออกมานวดอิสระแบบเนี้ยครับ
มีเรื่องเซ็กให้บริการกับลูกค้าด้วยไหมครับ
เรื่องเซ็กเนี่ยเราจะ base เลยก็คือเราจะบอกลูกค้าว่าไม่มี
แต่ถ้าถามว่ามีลูกค้าเสนอไหมเนี่ยก็มีก็มีบ้าง
จริง ๆ แล้วว่าก็ถามตัวเองเรื่องนี้มาโดยตลอด ก็เลยได้คำตอบมาพอสมควรแล้วว่า
ถ้าเราต้องการนวดแถมเซ็กเราไปขายตัวเลยดีกว่ามันนวดทำไมให้เหนื่อย
ทำไมต้องมาบีบมาวอร์มมาเสียเวลาเปลืองค่าน้ำมัน มาถึงก็ใส่เลยดีไหม
เรทได้ก็ได้พอๆกันเหนื่อยทำไม
อย่างของพี่นี่คือจัดว่าเป็นนวดแบบไหนครับ

สำหรับเหตุผลที่ทั้งสองคนเลือกเข้าสู่เส้นทางอาชีพหมอนวดนะครับ
ทั้งคู่ยอมรับกับผมตรงครับว่า

กับการที่เคยเคยทำอาชีพอื่น

แต่ว่าที่ได้เยอะเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะรู้สึกว่า

เนี่ยแล้วเขาไปเสียกับนวดแนวอื่นๆที่หมดถึง สองสามพัน

มันเป็นเรื่องที่เขาไม่เสียดาย

เกือบแสนแต่ไม่แตะแสนตลอดเลยหลังจากโควิด

แม้จะย้ำชัดครับว่าเป็นหมอนวดจริง

ลูกค้าบางคนที่ขอมีเซ็กเพิ่มหลังการนวด

การพูดคุยต่อรองเพื่อเอาตัวรอดครับ
มันมีที่ลูกค้าไปให้เกียรติเราบ่อยไหมครับพี่
ส่วนใหญ่ที่ทำที่ไปมาก็คือ

แม้แต่ว่าเขาจะอยู่ในฐานะที่ดีหรือไม่ดียังไง
เขาก็ยังให้เกียรติการเป็นอาชีพหมอนวดของเรา
สมมุติถ้าเขาเริ่มจะมาลวนลามเราอะไรอย่างเงี้ย

เขาทำหลายรอบแล้วก็เอาเขาออกหลายรอบ

ก็มีครับ มี
แต่เราก็ต้องเจรจากับเขา

คือทำยังไงก็ได้ให้เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ

ในการนวดบวกเซ็กเนี่ยรายได้มันประมาณเท่าไหร่ครับ
มันขึ้นอยู่กับราคาที่แต่ละคนตั้ง
ถ้าหุ่นดีหน้าดี ฝีมือดี ลีลาดี

แค่หุ่นดีหน้าดีของดี

คุณผู้ชมครับเราเดินทางกันต่อครับ

ซึ่งหมอนวดคนนี้เขายอมรับกับผมตรงนะครับว่า
เขาทำงานนวดพร้อมกับบริการเสริมพิเศษ
ให้ลูกค้าเสร็จสมอารมณ์หมายโดยการมีเซ็กครับ

เขามีงานหลักอยู่แล้วครับต้องการหารายได้เพิ่ม
และเริ่มจับงานนี้ในช่วงโควิดระบาดที่ผ่านมาครับ
ในช่วงโควิดเออที่แบบเหมือนคนก็อะไม่ได้ออกจากบ้านนู่นนี่นั่น
แล้วมันก็มีกลุ่มกลุ่มคนที่แบบรู้จักเราในทาง Twitter อะไรเงี้ยครับ
ก็คืออยากเจออยากจะใช้บริการอะไรกัน
สามารถพูดได้ว่าคุณเป็นคนดังคนหนึ่งในโลกออนไลน์ได้ไหมฮะ
มีตัวตนใน Twitter หลายคนรู้จักมีลูกค้าประจำเยอะ

คะแนนความดังตัวเองเต็มสิบให้เท่าไหร่
ถ้าเน้นแบบเฉพาะทางเนาะคนที่แบบทำสายเนี้ย
เราคิดว่าในทวิตเตอร์มีแค่เราคนเดียว
พอดังมันก็จะมาพร้อมกับรายได้ที่เยอะ

ประมาณเท่าๆกันกับเงินเดือนปกติ
ถ้าค่านวดอะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณพันห้า

แบบตามทั่วไปที่เรารู้กันเนอะ
งาน soft ห้าร้อย ขึ้นไป

งาน soft คือแบบภายนอกฮะอืมก็

แน่นอนก็คือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์
หมอนวดพร้อมกับให้บริการเสริมทางเพศคนนี้นะครับ
เล่าว่างานที่ทำเนี่ยครอบครัวเพื่อนสนิทเนี่ยรับรู้แล้วก็ยอมรับได้
ดังนั้นคำว่าอาชีพขายตัวที่บางคนยัดเยียดให้กับเขา
เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจที่จะได้ยินคำนี้
และนี่คือสิ่งที่เขาอยากอธิบายให้กับคนในสังคมนั้นเปิดใจรับฟังครับ
ไม่อยากใช้คำว่าขายตัวเลยเนาะอยากเป็นแบบ ผู้ให้บริการแล้วกัน
เรารู้สึกว่าการทำงานบริการมันไม่ใช่ขายบริการ
ดังนั้นแบบ อยากให้ เรารู้สึกถึงแบบศักดิ์ศรีของอาชีพ ถ้าไม่
ถ้าถ้ายังไม่รู้สึกถึงสิ่งนั้นเรารู้สึกถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของกันและกันก็ได้
คนเหล่านั้นมีความจำเป็นฮะเราเองก็มีความจำเป็นเนาะในการเข้ามาทำอาชีพนี้
เรารู้สึกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของเซ็กซ์หรือต้องการ
แต่ไม่รู้จะแบบแสดงออกยังไงหรือให้ใครช่วย
คือเขามาหาเราแล้วรู้สึกสบายใจที่
มันไม่ใช่แค่การมีเซ็กซ์แล้วก็จบไปแบบคนไม่รู้จักกัน
ลูกค้าเราส่วนใหญ่คือผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายครับ ใช่ ล้วนเลย เมื่อเจ้าตัวยอมรับนะครับว่า งานที่เขา
ทำเนี่ยก็กึ่งกึ่ง sex worker ดังนั้นเขาจึงอยากให้อาชีพนี้มีกฎหมายคุ้มครองและรองรับครับ เออ sex worker มันคืออาชีพหนึ่งที่

แต่ว่ามันก็ไม่เคยได้รับโอกาสในการแบบว่า
ยกขึ้นมาเป็นอาชีพหนึ่งอะหรือว่ามีสวัสดิการมี
ความรู้สึกว่าสามารถไปตรวจในในในโรงพยาบาลของรัฐ

แต่คือมีอะไรคุ้มครองเราได้บ้าง
ถ้าสมมติวันหนึ่งเราไปทำงานแล้วเราโดนทำร้าย
เผลอๆไปหาตำรวจโดนปรับห้าร้อยอีกขายค้าประเวณี
เนี่ยแล้วเราก็แบบเอ้า กูเจ็บแล้ว
โดนโดนแขกโดนตีแล้วยังโดนปรับอีกเหรอ
ขณะที่คุณก๊อฟธันวารินสุขพิสิทธิ์ครับ

ที่ไม่แตกต่างกับอาชีพอื่นๆ จึงควรมีกฎหมายคุ้มครองแบบครอบคลุมครับ จริงๆแล้วอาชีพ sex worker ก็ไม่ต่างกับหมอ ไม่ต่างกับทนาย
ไม่ต่างกับทหารตำรวจ ไม่ต่างกับคุณครูเพราะ
เพราะเราทุกคนเนี่ยต่างใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง

ทั่วโลกก็รู้ว่าอาชีพนี้นะมันมีอยู่
และประเทศเราคนก็รู้จัก

พอมันผิดกฎหมายเนี่ยกลายเป็นธุรกิจสีเทา
ซึ่งมันก็จะมีเรื่องต้องจ่ายเงินใช่ไหมคะสวยต่างๆมา
กลายว่าเม็ดเงินตรงนี้แทนที่เป็นถ้าถูกกฎหมาย
ก็จะเป็นเข้าเป็นเขาเรียกระบบภาษี
เงินจำนวนมากมายมหาศาลนะคะ

ใครได้ประโยชน์กับการที่มันยังผิดกฎหมายอยู่
ถ้ามันถูกกฎหมายมันดีหมดเลย
ทั้งต่อตัวประชาชนคนไทยที่ยังโสดหรือไม่โสด
และต้องการที่จะ therapist นะ
ต้องการคนมาทำให้ชีวิตเราเติมเต็มความสมบูรณ์ของเรา
เหงาประเทศนี้มันเยอะนะคะ

คุณก๊อฟบอกแบบนี้คุณผู้ชมเป็นคนขี้เหงาไหมครับ

หนึ่งในคนที่เขาทำอาชีพหมอนวดเนี่ย
มีความในใจที่เขาอยากจะฝากบอกผ่านพื้นที่ตรงนี้
ไปให้คนในสังคมนั้นได้ฟังและเข้าใจตรงกัน

ในขั้นตอนการนวดเขาเขาจะไปทำอะไรอย่างนั้นน่ะมัน
มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่อยู่ในห้อง

หน้าที่ของลูกค้าดีกว่าที่จะต้องพิจารณา
แล้วก็คิดให้ดีก่อนที่จะเลือกใครมานวด
เพราะสุดท้ายแล้วอะ มันก็ไม่ได้ถูกทั้งสองฝ่าย

ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากความต้องการทั้งสองฝ่ายไม่ใช่หรอ ขอบคุณคุณพิรวัตรนะครับ